แต่ว่าช่วงนี้มาดูเหตุอาชญากรรมนะฮะก็อาจจะไม่ได้ทำให้สดชื่นเท่าไหร่
มีเหตุผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคซึมเศร้าอายุสี่สิบแปดปี
เขาไปหาอุปกรณ์ไปผูกแขนผูกขาถ่วงน้ำถ่วงตัวเองนะฮะ

แล้วก็กระโดดน้ำเสียชีวิตฆ่าตัวตายไปเลยนะครับ
ไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะครับเพราะว่ามีคนไปพบศพนางมาลาสอนสรรอายุสี่สิบแปดปี
อยู่บ้านหมู่สิบตำบลหนองใหญ่อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุมรินนะฮะ
คือเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเนี่ย เขาไปเจอไปจมอยู่ในสระน้ำบริเวณบ้านของตนเอง
มีเชือกผูกที่ข้อเท้าทั้งสองข้างนะฮะแล้วแขนข้างหนึ่งเนี่ยเขาถ่วงด้วยอุปกรณ์เป็นภาชนะ
ที่เป็นปูนที่เอาไว้ใส่อาหารไก่มันก็หนักมากหนักประมาณสักสิบกิโลได้
ผูกเอาไว้ที่แขน จากนั้นเนี่ยพอเอาขึ้นมาญาติก็ต้องนำศพไปจัดพิธีแบบเรียบง่ายนะครับ
มีเพื่อนบ้านมีญาติไปร่วมงานกันนะครับ
ทีนี้ไปถามสามีของผู้ตาย นายสุรวุฒิสอนสรรบอกว่าภรรยาเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองก็ไปช่วยพี่เขย เก็บข้าวเปลือกที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
พอกลับมาสามทุ่ม ไม่เจอภรรยา ออกไปตามหาไปพบรองเท้าถอดอยู่ริมสระน้ำ
แล้วก็พบ ผ้าถุงแขวนเอาไว้ใต้เปรย์ใต้ต้นไม้ก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะจมน้ำหรือเปล่า
ก็เลยลงไปงมหาแต่ก็ไม่เจอสุดท้ายต้องโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ใช้อุปกรณ์
ก็คือเอาชุดนักประดาน้ำเนี่ยลงไปค้นหาดำน้ำค้นหากันสักประมาณครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายไปเจอศพอยู่ใต้บึงนะครับแล้วก็นำขึ้นมา
นายสุรวุฒิเนี่ยสามีของผู้ตายเนี่ยเป็นอาสาประสุทธิ์ประจำหมู่บ้าน
บางครั้งออกไปทำงานนอกบ้านไปหลายวันทำให้ภรรยามีโรคประจำตัวเนี่ย
เขาระแวงสงสัยพฤติกรรมกลัวสามีเนี่ยจะไปมีผู้หญิงคนอื่นจะ
มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นก็เลยซึมเศร้าก็น้อยใจกันไป
พร้อมกันนี้นะฮะยังพบว่าผู้ตายเนี่ยมีการวางแผนฆ่าตัวตายมานานแรมปีแล้ว
เพราะไปตรวจพบจดหมายลาตายเขียนด้วยลายมือของผู้ตาย
สั่งเสียบอกว่าถ้าฉันตายนะ จัดงานศพให้แบบเรียบง่าย
แล้วก็มีจดหมายสั่งให้จัดการเรื่องของทรัพย์สินแบ่งให้ลูกทั้งสองคนเท่านั้นเท่านี้
จากนี้ก็ยังพบยาคลายเครียดแล้วก็ใบนัดไปพบแพทย์
ซึ่งจดหมายที่พบเนี่ยญาติยืนยันว่าเป็นลายมือของผู้ตายจริง
แล้วก็แจ้งจำรวจว่าไม่ติดใจเรื่องของสาเหตุการตาย
แต่ตำรวจต้องรอผลการตรวจพิสูจน์จากโรงพยาบาลสุมรินทร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ